คือชายสติไม่ดีเขาเหมือนไปนั่งอยู่ขอบของสนามเปตอง

แต่คนที่เล่นเปตองเขาบอกว่าโอ้โหเกะกะเหลือเกิน
ก็เลยไล่ฮะไล่ด้วยวิธีการใช้ไม้ฟาด
คุณผู้ชมมีกล้องวงจรปิดให้เห็นนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ถูกไม้ฟาดไม้ดันออกมาจนล้ม

ตอนที่เขาเดินเนี่ยกระ เพ กกระเพก คือ ไม่ใช่กระเพก ขานะ โอ้ บักเสือขาวๆ บ่แม่นบักคอ
แต่เดินจับแขน และบางอย่างมันตก เสื้อขาวๆไหมฟ
เขาพยายามจะเก็บแต่แขนไม่มีแรงแล้วเพราะแขนหัก
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูวงจรปิดไปเรื่อยนะฮะ
อนุญาตให้เปิดดูวงจรปิดไปก่อนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลา ประมาณ สักบ่ายสาม กว่าของเมื่อวานนี้ ละเอียดสองจากแอม สี่วสองเปลี่ยน
สนามเปตองภายในโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ

ก็ทำของตกอีกเรื่อยเพราะแขนเขาหัก

เอาแขนเท้าแล้วก็รับน้ำหนักไว้

ทีนี้ฮะผู้ชายคนนี้กลับบ้านเขามีบ้านนะคุณ
กลับบ้านแล้วอยู่ในอาการหวาดกลัวไม่กล้าออกจากบ้านฮะ

พาส่งโรงพยาบาลพาส่งโรงหมอนะครับ
แล้วก็มาขอดูกล้องวงจรปิด
ก็เลยแจ้งความไว้ที่สพเมืองร้อยเอ็ดเห็นไหมฮะของหล่น

หล่นไม่มีแรงเก็บเพราะแขนหักนะครับ
ผู้สิทธิ์ของเราลงพื้นที่บ้านของผู้บาดเจ็บ
ได้พูดคุยกับน้องสาวผู้บาดเจ็บแล้วก็ไปเจอผู้บาดเจ็บด้วย

พี่ชายเดินไปเล่นกับกลุ่มเพื่อนที่สนามเปตองในโรงฆ่าสัตว์

พอกลับมาบ้านพี่ชายก็มีอาการแปลก
คือหวาดระแวงแล้วก็กุมแขนไว้ตลอดเวลานะคุณนะ

จึงรู้ว่าพี่ชายถูกทำร้ายร่างกายมานะครับ
ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
หมอบอกว่ากระดูกแขนแตกต้องผ่าตัดนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์จากคุณหมอ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนี่

ส่วนสาเหตุน้องบอกว่าไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไร
เพราะปกติแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุกับพี่ชาย
ก็โตมาด้วยกันนะกินอยู่ด้วยกัน

คนสติไม่สมประกอบไม่มีทางสู้แบบนี้
วอนตำรวจเร่งจับตัวมาดำเนินคดีนะฮะ
เพราะน้องสาวบอกว่าสงสารพี่
คือพี่ก็สติไม่เต็มร้อย

เขาเป็นมาตั้งแต่เกิดแบบนี้นะครับ
เขาก็แค่ไปนั่งดูเองมันจะเกะกะอะไรนักหนาคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ
ด้านของพนักงานสอบสวนสพร้อยเอ็ดนะฮะ
อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งนะครับ
เร่งรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็เรียกผู้ก่อเหตุ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
แต่ลักษณะคือถือไม้มาไม่ได้ฟาดแรงนะ
ไม่รู้ว่ารักษณะเป็นการฟาดหรือเป็นการเอาไม้ดัน
คือดันให้คุณลุงออกจากสนามเพราะมันเกะกะหรือเปล่า
แล้วคุณลุงก็มาล้มหงายหลังตรงนี้นะฮะ